หลังจากที่น้องยายานะคะไปพักผ่อนแบบระยะยาวเลยที่บ้านพักที่แบบนอเวย์
บรรยากาศก็ดีคนใกล้ตัวก็ดีครอบครัวก็ดีพี่ณเดชน์ก็ดีด้วยค่ะ
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเขาไปชาร์จแบตมาเต็มที่เป็นเดือนแล้ว
เต็มอิ่มทุกโมเมนต์ความสุขเลยทั้งครอบครัวทั้งแฟนนุ่มทั้งณเดชน์นะจ๊ะ
อย่างที่บอกไปพอน้องมาถึงเมืองไทยเนี่ยก็มาร่วมงานอีเวนต์เลย
ลงเครื่องตอนเช้านะอีเวนต์มีตอนเย็นคุณดูตรงไหนโซม

สวยสดใสมากหลายคนบอกว่าน้องไม่เจ็ดลงเจ็ดแหลกอะไรเลยเหรอ
คะไม่เหนื่อยเลยเหรอคะนอนหลับเต็มอิ่มนอนพริ้มมาเลยคุณ

ยายาครั้งนี้ไม่ถามไม่ได้ก็โมเมนต์สุดเตอร์ไพรส์
ถามเรื่องเพื่อนก่อนแล้วกันเราเนียนก่อน

เพราะยาย่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็ร่วมแผนการครั้งนี้มาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เจอเพื่อนซีอย่างยายาก็ปลื้มปริ่มไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาไปฟังเสียงน้องย่าที่เพิ่งมาจากนอเวย์หน่อยค่ะ
จริงๆผมรู้มานานแล้ว

ไม่ได้อึดอัดแต่ตื่นเต้นค่ะคือก่อน
กลัว โป๊ะกลัวหลุด แต่ ใช่ค่ะก็วันที่พี่หมากจะขอจริง ๆ อะ ก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ เออ happy มากๆก็คิมร้องไห้ไม่หยุดเลย เออดี เน้นตรง นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ

ก็เล่าไปเล่ามาแล้วเริ่มรู้สึกเราเล่าเกินเพื่อนหรือเปล่า
เชอรี่แล้วเรื่องเขาล่ะเขาตอบไหมล่ะ
เขาก็เนี่ยไงจะเล่าให้ฟังแหมฟังแล้วก็ฟินไงเราก็คิดต่อไง
เมื่อไหร่ล่ะถามแต่เรื่องหมากคิมเรื่องยายาเอาไงดีกับพี่แบร์เนี่ยนะคะ
หมากคิมเขานำไปแล้วนะคะแล้วคู่ของน้องย่าเนี่ย
เอายังไงจะให้เพื่อนแซงไปอีกกี่คนฟังน้องย่าค่ะ
ก็สบตากันนิดหน่อย
จังหวะนั้นมีกลัวเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไหมคะจังหวะที่แบบว่า เออ อ๋อ

พี่ณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ เขาจะแบบอ๋อ

เขาบอกว่าพี่ณเดชน์เก็บความลับไม่ได้จะมีพิรุษตลอด
น้องก็เลยแซวโค้เป็นพี่ณเดชน์ว่าเวลาแบบเลิกลักก็จะเป็นแบบยักไหล่ยักไหล่

แต่หนูบอกพี่หน่อยนะคะพี่จะได้แบบว่าเซอร์ไพรส์ดีใจด้วย
ตัดชุดถูกนะเพราะว่าปีนี้หลายงานอยู่
ค่ะเดี๋ยวเรากลับด้านหลังนะเวลาไปงานแต่งดา
เพราะว่าน่าจะแต่งกันหลายคู่เลยล่ะค่ะ